อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็ไปต่อกันที่วัดพระธรรมกาย

วัดพระธรรมกายถูกแจ้งข้อหารวมทั้งหมดเก้าสิบแปดข้อหา
แต่ว่ายังไม่สามารถเข้าไปดำเนินการจับกลุ่มใดได้นะครับ
แล้วก็วันนี้เองยังคงมีการว่ามาตรการ
วางบริการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นเข้มงวดต่อไป
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้บริการจะเป็นอย่างไร
ติดตามจากคุณภูริพัฒน์บุญนินบรรยายงานมาจากวัดพระธรรมกายครับ
นับจากนี้ไปอีกหกชั่วโมงนั้นจะครบกำหนดเวลา
ที่สารอนุมัติหมายให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ
เข้าตรวจค้นภายในวัดพระธรรมกายนะครับ
และหากเลยจากกำหนดนี้ไปแล้วยังไม่เข้าตรวจค้นนั้น
ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษจะต้องขออนุมัติหมาย
เพื่อเข้าตรวจค้นใหม่แต่ไม่แน่ใจว่าสารจะอนุมัติหรือไม่นะครับ
อย่างไรก็ตามครับวันนี้ทางวัดพระธรรมกายนั้น
ยังคงมีการคัดกรองบุคคลเข้าออก
รวมถึงตรวจตรารถที่ผ่านเข้าออกอย่างเข้มงวดครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้ซึ่งถือเป็นวันสุดท้าย
เพื่อจับกลุ่มพระธรรมชโยผู้ต้องหาตามหมายจับ
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่
ที่จะเข้าไปตรวจค้นแต่อย่างใดซึ่งทุกประตูของวัดยังคงถูกรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดท่ามกลางการเข้าออกของบรรดาลูกศิษย์
วัดที่เข้าไปปฏิบัติธรรมอยู่ภายในรวมไปถึงจุดต้อนรับสื่อมวลชนที่อยู่ตรงประตูเจ็ดซึ่งเป็นประตูหลักนั้น
วันนี้เจ้าหน้าที่สื่อสารองค์กรก็ไม่อนุญาตให้เข้าไปภายในแต่อย่างใด
ขณะที่บริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกายวันนี้
ตำรวจยังคงตั้งจุดตรวจค้นอาวุธและช่วยเหลือประชาชน
เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและป้องกันเหตุแทรกซ้อน
ซึ่งจุดทั้งหมดนั้นมีทั้งหมดเจ็ดจุดโดยรอบวัดนะครับ
เน้นรถตู้โดยสารสาธารณะและรถบัตรขนาดใหญ่
เพื่อป้องกันเหตุแทรกซ้อนจากผู้ไม่หวังดีเข้ามาสร้างสถานการณ์อีกด้วย
แต่อย่างไรก็ตามครับภายหลังจากการประชุมร่วมของตำรวจและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ได้ตั้งข้อหาเพื่อดำเนินคดีกับวัดพระธรรมกายทั้งหมด เก้าสิบแปด คดี
แบ่งออกเป็นความผิดฐานบุกลุกสิบคดี
การก่อสร้างอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต สี่สิบแปด คดี
ความผิดตามพรบขนส่ง สิบเก้า คดี
ความผิดฐานกีดขวางการจราจรสามคดี
ความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์สองคดี

พรบควบคุมอาคารเจ็ดคดี
พรบน้ำบาดานเจ็ดคดี
คดีบุกรุกที่สาธารณะจำนวนเจ็ดคดี
นอกเหนือจากนั้นตัวของนายองค์อาจธรรมนิธา
ซึ่งเป็นโคศกคณะศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายนั้น
ยังถูกออกหมายจับแล้วถึงสองหมาย
คือหมายจับในคดียุโยงปลุกปั่นที่ออกโดยสารอาญา

รวมถึงพรบคอมพิวเตอร์หนึ่งคดี
โดยตำรวจภูทรคองหลวงได้ติดต่อขอเข้าไปภายในวัด

แต่กลับไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแต่อย่างใด
และภายหลังจากนี้หากสิ้นสุดกำหนดเวลาที่สารอนุมัติหมายค้น
คือตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบหก ธันวาคม
หากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องยังไม่เข้าตรวจค้น
ก็จะไม่สามารถเข้าไปภายในวัดได้
และต้องเขียนแผนการเข้าตรวจค้น

ถือเป็นดุลยพินิจของศาลในการพิจารณาครับ

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะเดินทางมาเป็นประธานในการประชุม
เพื่อดำเนินคดีด้วยตนเองในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ครับ
ทั้งหมดนั้นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ